เจออะไรที่มันอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายอกสบายใจก็เข้าวัดทำบุญกัน
แต่ว่าที่พาไปทำบุญครั้งนี้ถือว่า
เป็นงานบุญใหญ่เขาเรียกว่าบุญภเวทค่ะ
เป็นบุญงานเทศมหาชาติเป็นงานของชาวอีสานที่สืบทอด
กันมาแต่โบร่ำโบราณเชื่อกันว่าถ้าใครมางานนี้
แล้วก็ฟังเทศจบนะโอ้โหได้บุญเป็นมหากุศลเลยจริง
นี่ค่ะคือขบวนแห่งานบุญภเวทเทศมหาชาติ
พระเวชสันดรชาดกที่บ้านตลาดประดูตำบลกระชอน
อำเภอพิมารจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
จะเห็นว่ามีพระสงฆ์เป็นผู้นำขบวนแห่เลยนะคะ
แล้วก็เดินทางตามมากันเป็นขบวนเลยนะคะ
ก็มีลูกเด็กเล็กแดงมีญาติพี่น้องประชาชนมากันมากมายค่ะ
ที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือมีผู้ที่แต่งเป็นเท่าชูชก
มีผู้ที่แต่งเป็นกัณหาชาลีลูกของพระเวชสันดรไงคะ

นั่นก็คือพิธีการขอถ่ายชีวิตสองกุมารจากเท่าชูชก
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นแล้วนะคะ
ก็จะมีการเริ่มเทศมหาชาติในวันรุ่งขึ้น
งานบุญนี้ถือว่าเป็นบุญสำคัญของชาวอีสานนะคะ
สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
งานนี้จะจัดทำปีละหนึ่งครั้ง
ช่วงประมาณเดือนสามเดือนสี่ไปจนถึงกลางเดือนห้านี่แหละค่ะ
หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่างานบุญเดือนสี่นะคะ
เป็นประเพณีบุญตามฮีดสิบสองคลองสิบสี่นะคะ
โดยไฮไลท์ของงานบุญนี้จะมีการเทศสิบสามกัน

ชาวอีสานเขาเชื่อกันว่าถ้าหากว่าได้ฟังเทศครบทั้งหมดภายในวันเดียวเนี่ย
จะได้อานิสงฆ์อย่างสูงไปเกิดในภพภูมิที่ดีค่ะ

ได้ทั้งความสนุกสนานได้เรียนรู้เรื่องพุทธประวัติ
แล้วก็ยังได้ฟังธรรมดีด้วย
งั้นเดี๋ยวไปฟังหลวงพ่อท่านมีพรมาฝากทุกคนกันค่ะ
รวยบ่

เป็นเศรษฐีบ่ เป็นเบาหวานบ่ เออเอาร่ำรวยเด้อ

เป็นเศรษฐีพร้อมเป็นเบาหวานพร้อม
วายอันนี้หดมือแทบไม่ทัน
เออแต่ว่าท่านก็ถือว่าเป็นการเตือนนะ
อยากเป็นเบาหวานก็ต้องดูแลสุขภาพสุขภาพ
ทำบุญทำได้ในชาตินี้แล้วสั่งสมกันไป
ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาเวียนไหว้ตายเกิดกันไป
ทุกทรมานนะคุณชนะ ร่ำรวยร่ำรวย
เราก็เป็นห่วงตัวเราเอง
จะเป็นเบาหวานเพราะมีแต่คนบอกว่าคุณชนะเป็นผู้ชายหวาน

เขาเล่าลือเลยเหรอเรื่องของคุณเนี่ย
ผมก็ยอมรับเพราะผมเป็นผู้ชายหวาน
ปากผมเนี่ยเป็นคนปากหวาน
เคลือบเนยคาราเมลสอดไส้ช็อกโกแลตน่าจะบอกให้
ว่าของหวานมาก ฟันผุเชียว มีคุณผู้ชมอยากให้เราสามคน
ใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยนะจัดรายการนะ
เดี๋ยวลองหาก่อนนะคะชุดแน่นมากตอนนี้คุณชนะใส่ได้แต่หน้ากากนะคะ